สังคมตื่นตัวเรื่องกรณีของนายเปรมชัยล่าสัตว์ป่านะครับครับ

ขยายวงกว้างนะครับเป็นภาคประชาชน
แล้วก็ที่ใกล้บริษัทอีเตเลียนไทยด้วยครับ

ปิดบังใบหน้านำแผ่นป้ายภาพรูปเสือดำที่ถูกจริง

มาวางไว้ที่หน้าอาคารอีตันไทยทาเวอร์

ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่มีนายเปรมชัยเป็นผู้บริหาร

ชายไม่เปิดเผยชื่อก็บอกว่า
ต้องการทวงความยุติธรรมให้เสือดำ
แต่ป้ายดังกล่าววางไว้แค่สิบนาที
ที่แม่บ้านจะเก็บออกจากหน้าอาคารครับ
ต่อมาสองโมงครึ่งครับ

พ่นสีสเปรย์เป็นรูปหน้าเสือดำ

บนกำแพงร้านขายอะไหล่รถยนต์
ที่อยู่เยื้องกับอาคารอีตันไทยเช่นกันนะครับ

และสะท้อนความยุติธรรมของสังคม

ผ่านงานศิลป์อันประนีตบนกำแพง
เขาบอกว่าเจ้าของร้านอะไหล่ยนต์เนี่ย

อนุญาตให้กลุ่มเขามาพ่นกราฟิตี้ได้

แล้วก็ที่จะอนุญาตตรงนี้
เพราะว่ามันอยู่ใกล้บริษัทอิตาเลียนไทยไง

คือเขาบอกว่าตอนแรกสงสัยว่าการไปทำแบบนี้

ฟังเสียงของกลุ่มศิลปินนี้หน่อยฮะ

ผมก็วาดหัวเสือดำนะครับเหมือนกับ
แล้วก็เหมือนกับตอนที่เขาอ้าปากมันเหมือนกับแบบจะคำลามก็ได้

คือความรู้สึกเหมือนกับพวกผมที่แบบเป็นคนที่ติดตามข่าวครับ
คือรู้สึกเหมือนกับสัตว์ที่ใกล้ศูนย์พันมันหายไปตัวนึง
แล้วก็มีการบุกลุกป่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมรดกโลกอะไรอย่างนี้

เพื่อแสดงออกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวนี้อยู่

หลังจากนั้นทีมข่าวก็ได้เดินทางไปที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยหก
ก็พบว่าเสือดำที่ถูกพ่นไว้บริเวณกำแพงข้างทาง
ระบุชื่อรักกิจเจ้าของภาพครับ
นายรักกิจเล่าว่ารู้สึกไม่สบายใจที่คดีของนายเปรมชัยล่าช้า
ล่วงเลยมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว

ในขณะที่คดีของชาวบ้านที่ก่อเหตุในลักษณะเดียวกัน
กลับถูกตำรวจดำเนินคดีทันที
ทำให้รู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมมีสองมาตรฐานครับ
และไม่ใช่เฉพาะคนในกรุงเทพมหานครที่แสดงออกเรื่องนี้
ที่จังหวัดนครสวรรค์ประชาชนออกมาใส่หน้ากากเสือดำ
มีกากบาทสีแดงที่ปากภายในสวนสาธารณะอุทยานสวรรค์ครับ
และได้ทำสติ๊กเกอร์รูปเสือดำถูกจริง
และหน้ากากเสือดำแจกจ่ายประชาชน
นำกลับบ้านเพื่อเป็นของที่ละลึกด้วย

อยากให้คนไทยทั้งประเทศติดตามเรื่องนี้

เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
เพื่อให้ทำคดีอย่างโปร่งใสเป็นธรรม
ค่ะและจากการแสดงออกของภาคสังคม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดดันการทำงานของตำรวจ
การแสดงออกเกี่ยวกับกิจกรรมต่าง
ราฟิตี้รวมทั้งการแจกหน้ากากสีดำนี่นะคะ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ

เรื่องเกี่ยวกับการแสดงออกของภาคสังคม

การเอาเสือไปวางการพ่นกราฟิตี้

ใช่ค่ะท่านบอกว่าก็ไม่รู้จะไปห้ามยังไงนะ

แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการสอบสวน
เป็นเรื่องที่ตำรวจต้องหาพยานหลักฐานต่าง
ให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย

หาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ท่านเองรับรองไม่มีใครช่วยเหลือนายเปรมชัยได้
ส่วนเรื่องของจะไปห้ามประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์
เอกประวิทย์วงสุวรรณระบุว่าสิ่งนี้

พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

เพราะที่ผ่านมาทำงานดีแต่อาจจะพูดตรงไปตรงมาบ้าง

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางสังคมก็กดดันออกมา
พลเอกประวิทย์บอกว่าศรีวราเขาทำงานดี

และเขาก็เป็นคนตรงไปตรงมา
แต่คำพูดอาจจะพูดจานั่นนี่หน่อย
แต่ตอนนี้ไม่มีแนวโน้มอะไรที่จะเปลี่ยน
และคดีจะจบแล้ว
พูดไปถึงพลตำรวจเอกศิวราก็ยืนยันยังไม่เปลี่ยนนะ
เพราะว่าพลตำรวจเอกศิวราทำงานดีอยู่นะครับ
ส่วนเกี่ยวกับเรื่องที่ตอนแรกเลย
มีการที่ไปแจ้งความตำรวจ

ทำไมร้อยเวรที่รับแจ้งไม่ได้ศึกษาข้อกฎหมายก่อนเหรอ?
ผู้ตรวจการแผ่นดินรับเรื่องร้องเรียน
จากนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม
การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยไว้พิจารณาแล้ว
สำหรับกรณีขอให้ตรวจสอบ
พลตำรวจเอกศีวราที่มีคำสั่งลงโทษภาคทัน

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ
กรณีไปรับแจ้งไปรับแจ้งความ
นายเปรมชัยกับพวกในข้อหาทารุณกรรมสัตว
โดยไม่มีเหตุอันสมควร

และรับคำร้องทุกข์ไปโดยไม่ถูกต้อง
เข้าข่ายเป็นคำสั่งการลงโทษทางวินัย

เพราะไปขัดหรือแย้งต่อกฎคณะกรรมการ

วิธีการออกคำสั่งเกี่ยวกับการลงโทษ
ที่จะต้องระบุอนุมาตราที่ผิดวินัยให้ชัดเจน
เห็นว่ายังกระทบต่อความเชื่อมั่นของสาธารณชน
เฝ้าติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วย

หรือรับร้องทุกข์ของประชาชน
หากตำรวจทั่วประเทศปฏิบัติหน้าที่
โดยยึดถือกรณีดังกล่าวก็จะทำให้ตำรวจ

ขออภัยนะคะก็จะทำให้ตำรวจไม่ยอมรับการแจ้งความได้
โดยหลังจากนี้หากผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบ
พบว่าไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูลไทยเนี่ย
ก็จะต้องเรียกผู้ถูกกล่าวหา
มาให้การชี้แจงเบื้องต้น
ทำหนังสือให้พลตำรวจเอกศีวราชี้แจงข้อเท็จจริงก่อนค่ะ